ช่วงนี้อยากพาคุณผู้ชมไปติดตามปฏิบัติการจับยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
มีคนหลายคนที่มีชื่อเข้าไปร่วมเกี่ยวข้องทั้งอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
และอดีตผู้สมัครสอสอพักการเมืองด้วยนะคะเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ
ที่เขาเปิดปฏิบัติการตรวจค้นและจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือ
ครั้งนี้เขาบอกว่าเน้นจับกลุ่มเรื่องของเส้นทางการเงิน
คือมีอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนึง
ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบคือเกณฑ์ชาวบ้านนะคะ
เปิดบัญชีให้เครือข่ายยาเสพติด
แต่ทีนี้ที่น่าเสียดายคืออดีตผู้สมัครสอสอพักการเมืองหนึ่งไหวตัวทัน

ส่วนรายการตอนนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศจากคุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
รายงานมาจากอำเภอฝางตำบลม่อนปิ่นจังหวัดเชียงใหม่

ตัวของอดีตผู้สมัครสอสอไหวตัวทันหลบหนีไปได้
แล้วก็ในการสอบสวนในการสืบสวนของตำรวจนั้นพบว่า
คนนี้มีความเกี่ยวข้องกับเครือขายยาเสพในเรื่องในเรื่องของการเงินนะคะ
เช่นเดียวกับที่ที่เราอยู่ในขณะนี้ค่ะ
เป็นบ้านของท่านอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนสอบปากคำนะคะ
อยู่ภายในบ้านของอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเองค่ะ
ซึ่งในส่วนของการสอบปากคำในครั้งนี้นะคะ
ก็มีพ่อหลวงนะคะหรือว่าผู้ใหญ่บ้านของบ้านหนองไผ่
มาเป็นพยานเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งทางตำรวจนั้นเข้ามาจับกลุ่มนะคะตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
นี่เป็นภาพขณะที่ตำรวจควบคุมตัวนายสมศักดิ์สาคอนคิรี
ซึ่งพยายามที่จะวิ่งหลบหนีไปบริเวณด้านหลังบ้าน
ขณะที่ตำรวจเข้าตรวจค้นนะคะโดยที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านเลขที่
หนึ่งเจ็ดห้า หมู่ที่สิบห้า บ้านหนองไผ่ ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่
สามารถจับกลุ่มนายสมศักดิ์และนายจรูนโรศสาคอนคิรี
ผู้ต้องหาตามไหมจับฐานฟอกเงินเครือข่ายของนายวีระหมื่นจดา
ลูกเขยของพันเอกจลอโบที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการนำเงินเข้ามาเพื่อที่จะรับเงินจากลูกค้าหลังจากที่ได้รับยาเสพติดนะคะ
ขณะที่จับกลุ่มนั้นนายสมศักดิ์พยายามที่จะขัดขืนการจับกลุ่มไม่ให้ความร่วมมือโดยที่หัวหน้าชุดสยบไพรีจึงได้มีการนำเอากุญแจมาสวมไว้ที่ข้อมือ
ชายคนนี้นะคะจากการสืบสวนเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนานกว่าเจ็ดปี
พ้นตำแหน่งมาเพียงแค่สองเดือน
ขณะดำรงตำแหน่งใช้ความเป็นข้าราชการในการดำเนินการเส้นทางการเงินก็คือมีการจ้างให้กับลูกบ้านเนี่ยนะคะ
เปิดบัญชีธนาคารซึ่งตำรวจทำการสืบสวนมานาน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่ามีเงินหมุนเวียน
ช่วง สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
แต่ว่าในส่วนนี้ข้อมูลการสืบสวนของตำรวจนะคะ
นายสมศักดิ์ยังคงให้การปฏิเสธยืนยันว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติด
ส่วนที่วิ่งหนีไปเนื่องจากคิดว่าโจรขึ้นบ้านและเชื่อว่าตัวเองถูกฝ่ายตรงข้ามนั้นใส่ร้ายค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจอีกหนึ่งชุดนะคะ
ได้เข้าตรวจค้นร่วมกับทหารจากกรมทหารพรานที่สามสิบเอ็ดนะคะ
เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ห้าสิบหมู่ที่สิบเจ็ดตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญก็คือนางสุดาหารเจริญชัยกูลอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครเขตห้าหมายเลขหมายเลขสิบหกของพักการเมืองหนึ่งนะคะ
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับของสารอาญาฐานฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน
แต่ว่านางสุดาหรือว่าเจดาไหวตัวทันหลบหนีไปได้ซึ่งแนวทางการสอบสวนนั้นพบว่าเจดามีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ทำหน้าที่ในการฟอกเงินให้กับเครือข่ายยาเสพติดและไม่ยุ่งเกี่ยวกับตัวยาค่ะ ปฏิบัติการในการตรวจค้นในครั้งนี้เข้าทั้งหมดสามพื้นที่
ยี่สิบสองจุดสิบสี่ หมายจับด้วยกันนะคะซึ่งเป็นเครือข่ายของนายวีระหมื่นจดาลูกเขยของพันเอกจลอโบ
เครือข่ายนี้เชื่อมโยงกันทั้งหมดจากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจแล้วก็มีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงเข้ามาชั้นในของพื้นที่ของประเทศไทยด้วยนะคะ
ก็การติดตามจากกลุ่มเครือข่ายนี้สามารถติดตามได้ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีค่ะ
กฤษดาวินถ่ายภาพวิมลวันธรรมพักดี รายงานค่ะ ขอบคุณคุณวิมลวันด้วยนะคะ
ก็จับกันอย่างต่อเนื่องนะคะที่เห็นเงียบไม่ใช่ว่ามีอะไรผลงานเพียบเหมือนกันนะ
สำหรับเรื่องของการปรับปรามยาเสพติดนะคะ คุณผู้ชมติดตามกันได้นะคะทีนี้